คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาถ่ายเอาไว้ได้

ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูจะมาขับรถมาเป็นโชเฟอร์รถตู้แบบนี้

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับเป็นคลิปสั้น

เด็กพอเลยนี่ ไม่มีคนอื่นแล้วแค่สองคนก็น้อย มันรถรับส่งเลยนะ รถรับ
ส่งนักเรียนไหมนี่หรือยังไงหรือว่ารถครอบครัว รถเพื่อนเพื่อนเฉยๆมั้ง นคสองสี่แปดระยอง รถ

ขับเร็วอยู่นี่
คุณผู้ชมฮะแล้วคนขับรถคันนี้เขาก็เป็นห่วง

เด็กปอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กนิดเดียวคุณ
ตัวยังไม่พ้นขอบกระจกเลยเห็นไหม

จะเห็นเลยว่าพ้นขอบกระจกใช่ไหมหัวเนี่ย
เออเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยแล้วหนูจะมองเห็นทางหรือเปล่า
แต่ที่แน่นะคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าน้องเขายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่
และรถคันนี้มีผู้ใหญ่ไหมมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
จริงนั่งอยู่ข้างลักษณะเหมือนเป็นคุณลุง
แต่สุดท้ายผู้ใหญ่ปีนกลับไปนั่งตรงท้ายรถตู้คุณ
แล้วปล่อยให้เด็กนักเรียนคนนี้ขับอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแจ้งสนิทช่วงหน้าโรงเรียนเพชรน้ำหนึ่ง
ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธรฝั่งขาเข้าตัวเมืองนะฮะ
เจ้าของคลิประบุว่าเห็นคนขับรถตู้คันนี้เป็นเด็กนักเรียน
มีผู้ชายที่มีอายุนั่งอยู่ในรถด้วยลักษณะขับเร็วเหมือนกัน
กลัวว่าจะเกิดอันตรายในวงกลมให้ดูเลยนะ
จริงมีเด็กโผล่พ้นพวงมาลัยมานิดเดียวเองคุณ
โดยคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อตอนบ่ายสามโมงสี่สิบสี่นาทีวันที่ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนเพราะคนขับเขาก็ขับรถจะไปรับลูกที่โรงเรียน
มาเจอเหตุการณ์นี้เขาก็เลยถ่ายเอาไว้นะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราสอบถามคนถ่ายคลิปให้ข้อมูลบอกว่า
ผมจะขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน
เป็นช่วงที่รถตู้คันนี้กำลังกลับรถ
เป็นคนขับรถตู้และมีผู้ชายอีกคนนั่งอยู่เบาะข้างนะครับ
ขณะถ่ายภาพคนในรถตู้เห็นก็เลยพยายามขับแซงรถผม
กระทั่งมา จอดติดไฟแดงด้วยกัน

และตอนนั้นก็เห็นเพียงเด็กนักเรียนชายขับรถอยู่คนเดียว
ส่วนลุงสูงอายุที่นั่งมาด้วยคาดว่าน่าจะหลบไปนั่งเบาะหลังแล้วนะครับ
ที่อัดคลิปไว้เพราะอะไรไว้เป็นหลักฐานคุณ
กลัวว่าพอเด็กขับแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายใช่ไหม
และเป็นอันตรายด้วยต่อผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ก็เลยอยากเอามาฝากเอามาเตือนกันนะครับ